คือชาวประมงเขาจับปลาเขาไม่ได้ตัวยาวเลย

ก็เลยต้องเอากิโลมาเรียงต่อกัน

แล้วเอา มาบวกกันงี้เหรอคะ ใช่ฮะ ได้หรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ได้รับคำชี้แจงจากครูฟิสิกส์ชื่อดัง
คือทำให้ชาวโซเชียลเนี่ย
เขาก็บอกว่าได้เหรอได้จริงเหรอ
ล่าสุดครูฝูท่านนี้ฮะครูฝูบอกว่า
ให้ดูกันชัดด้วยการเอาวัตถุน้ำหนักห้าสิบนิวตัน
วางบนตาชั่งที่หน่วยวัดเป็นนิวตันสองเครื่อง
แล้วเอาผลลัพธ์ของแต่ละตาชั่งมาบวกกัน
น้ำหนักมันก็จะรวมเท่ากับห้าสิบนิวตัน
คือเขาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวดูตอนครูฝูท่านพิสูจน์ให้ดูหน่อย

คือพี่ชาวประมงเขาก็คงใช้ภูมิปัญญานี้มานาน
แล้วเพราะได้ปลาตัวใหญ่ก็ไม่รู้จะหากิโลใหญ่ที่ไหนมา

ช่างให้ดูกี่ทีก็ห้าสิบก็คือน้ำหนักของเหล็กก้อนนั้นแหละ

เราเนี่ย เราเนี่ยต้องเข้าใจ

แต่ว่าปลาตัวนี้มันหนักเท่าไหร่แล้วมันกี่บาทเหรอคะ?
โอ้โหใช้ตาชั่งตั้งสามอัน

โอ้ ตัว ใหญ่มากจริงๆ นะคะ แม่ เสียดายลืม ฮะ